ถูกกลุ่มหมาจรจัด สองพัน กว่าตัวอารว

กว่าตัวเยอะมากจริงจริงคือต้องบอกว่าเป็น
ฝูงหมาจรจัดกว่า สองพัน ตัว

ในตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์

ละสิบตัวบ้างไปถึงบางฝูงก็มีร้อยตัวบ้าง

ไปกัดกินเป็ดไก่ของชาวบ้าน
ไปสร้างความหวัดกลัวให้กับชาวบ้าน

นายสุพลภูมิพิพัฒน์อายุหกสิบแปดปี

เขาบอกว่าเมื่อก่อนเขาเคยเลี้ยงห่านสิบห้าตัว
และล้อมคอกเป็นมุ้งลวดนะ
อยู่มาวันหนึ่งเอ๊มันมีหมาจรจัดสิบกว่าตัวบุกเข้าไป
แล้วก็ไปกัดห่านตายหลายตัว
สุดท้ายก็เปลี่ยนไม่เลี้ยงหาแล้วไปเลี้ยงไก่แทน

ลุมเข้าไปกัดไก่เขาตายครับ
ไม่รอดเลยสุดท้ายก็เลยอยากจะวอนหน่อย
หน่วยงานรัฐที่รับผิดชอบ
ไปดูหน่อยซิจะทำหมันดีไหม
จะควบคุมมันอย่างไรจะจับออกไปไว้ที่ไหนดี

ขณะที่พระสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ก็

หมาจรจัดสักประมาณสิบยี่สิบตัว

มันจะมาฝูงใหญ่เป็นร้อยตัวบุกเข้าไป
ตัวก็จะมีลูกอ่อนก็ดุร้าย

ไปฟังเสียงพระคุณเจ้าเล่าให้ฟังหน่อย

มา ยี่สิบสามสิบ ตัว

เป็นเกือบเป็นร้อยตัวเหมือนกัน

ก็จะ กลัวกลัว

ชาวบ้านเดือดร้อนหมด
ปัญหาหมาจรจัด สองพัน ตัวไม่ได้แล้วจำนวนหมามันเพิ่มขึ้นแน่นอน
คุณผู้ชมพอมันอยู่เยอะมันก็จะมีการผสมพันธ์ขยาย
พันกันเยอะเพราะว่าไม่มีหน่วยงานใดไปจับไปทำหมันไปดูแล

หมามันจะเพิ่มเป็น สองพัน สามพัน สี่พัน ตัว

นะฮะอ้าวลงไปดูหน่อยที่เพชรบูรณ์นะครับ